คุณผู้ชมคะทีนี้คลัสเตอร์ของสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ตอนนี้มันก็แพร่มันก็ลามไปในหลายจังหวัด
ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะ

ก็ออกมาออกมาชี้แจงนะ
บอกถึงสมมุติฐานความเป็นไปได้
คาดการณ์ที่มันน่าจะเกิดขึ้น
สมมุติว่านะเราไม่มีการป้องกันอะไรเลย

โอกาสที่ยอดผู้ติดเชื้อสูงสุด
จะไปอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน รายต่อวันเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้มันคงไม่ไปถึงอย่างนั้นหรอก

ก็คือการปิดผับ สี่สิบเอ็ด จังหวัดแล้ว
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะทางด้านในแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร

ก็พูดถึงการแพร่ระบาดโควิดในไทยเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้มันติดเชื้อเร็วกระจายไปหลายจังหวัด
แล้วส่วนใหญ่ก็จะมาเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิง

จากการสอบสวนผู้ติดเชื้อเนี่ยนะก็พบความเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงเนี่ย

อายุก็เป็นช่วงของนักเที่ยวเลยค่ะ

แล้วก็เจอผู้ติดเชื้อกระจายไปยังห้าสิบห้าจังหวัดแล้วตอนนี้
ทีนี้รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็มีการคาดการณ์นะคะ
จำนวนผู้ป่วยผู้ป่วยใหม่รายวันถ้าเกิดอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
คุณผู้ชมดูตามหน้าจอมันมีทั้งหมดห้ากรณี
กรณีบนสุดเลยก็คือไม่มีมาตรการอะไรเลย
แล้วก็ค่อยเพิ่มความเข้มข้นลงมาเรื่อย
จนข้อห้าเนี่ยคือเข้มข้นสูงสุดเข้มข้นมากสุด

กรณีที่หนึ่งถ้าเกิดไม่มีมาตรการอะไร
น่าจะมีผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ย สองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด รายต่อวันนะ
ส่วนกรณีที่สองก็คือเริ่มมีมาตรการขึ้นมา
คือการปิดสถานบันเทิงคาดว่าจะติดเชื้อสูงสุด เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสี่ ราย
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในระยะที่สอง
แล้วกรณีที่สามถ้าเกิดปิดสถานบันเทิง
แล้วคนเราเองก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วย
ก็คาดว่าน่าจะติดเชื้อสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายต่อวัน
กรณีที่สี่ค่ะนอกจากปิดสถานบันเทิง
ปรับพฤติกรรมแล้วจะต้องลดการรวมตัว
ก็คาดว่าน่าจะติดเชื้อสูงสุด แปดร้อยห้าสิบเจ็ด รายต่อวัน
และกรณีที่ห้ากรณีสุดท้ายข้างล่างน่ะ
ข้นที่สุดคือปิดสถานบันเทิง
เราเองก็ต้องปรับพฤติกรรมลดการรวมตัว
คาดว่าจะติดเชื้อสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบสาม รายต่อวัน
ทีนี้เห็นไหมคะยิ่งเพิ่มมาตรการ
โอกาสของผู้ติดเชื้อจำนวนของผู้ติดเชื้อ
มันจะลดลงดังนั้นค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องร่วมมือกันนะ
อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอคาดการณ์นะคะ
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในต่างจังหวัด
ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ดูตัวเลขของอย่างชนบุรี
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เพิ่มขึ้นมา เก้าสิบเจ็ด ราย
ส่วนที่เชียงใหม่ผู้ติดเชื้อรายใหม่สองร้อยแปดสิบเอ็ดราย
แล้วทางเชียงใหม่เขาก็ยืนยันนะ
ว่าโรงพยาบาลสนามของเชียงใหม่ยังเพียงพอ
สามารถรองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งพัน รายนะคะ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลจุลาลงกรค่ะ
ก็มีการเผยแพร่วิธีการ
การสังเกตอาการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษ

นอกจากที่เราจะรับรู้กันมาตลอด
มูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสมีอาการไข้

คืออาการผื่นขึ้น
ผื่นขึ้นตามลำตัวเป็นลักษณะกระจายไปเหมือนเป็นใยแมงมุม
ตาจะแดงน้ำมูกจะไหล
เนี่ยค่ะแล้วผื่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจะคล้ายกับตะข่ายเป็นเส้นใย
แล้วในตรงที่มันเป็นผื่นต้องดูให้ดีนะ
เขาบอกว่าจะมีจุดที่เป็นจุดเลือดออก

เหมือนเหล่านี้เหมือนเป็นอาการใหม่ของผู้ติดเชื้อในระยะหลังนี้นะ

แต่ก่อนเราอาจจะแบบว่าไอจามมีน้ำมูกเป็นไข้
ไข้สูงอุณหภูมิสูงแล้วก็อีกอย่างคือเจ็บคออะไรพวกนี้
ใช่ค่ะแต่นี่เขาบอกว่าต้องสังเกตผื่นนะ
คือบางคนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นตุ่มน้ำคล้ายกับโรคอีสุกอีใส
คือจะเกิดอาการฉับพลันร่วมกับอาการมีไข้ไอจาม
หรือว่าอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอื่น

แต่ว่าอาการเหล่านี้มันจะพบได้น้อยนะประมาณ
คืออาการที่บอกว่าตาแดงเนี่ยเยื่อบุตาจะอักเสบจะบวม
ตาแดงน้ำตาไหลจะรู้สึกระคายเคืองตา
บางรายก็จะรู้สึกคันมีขี้ตาตาสู้แสงไม่ได้
ดังนั้นคุณผู้ชมคะถ้าเกิดฟังข่าวตอนนี้อยู่แล้ว

แล้วสงสัยด้วยว่าเราจะติดโควิดหรือเปล่า
ให้แจ้งกับหมอนะคะหมอที่วินิจฉัยเรา
จะได้รักษาอย่างถูกต้องจะได้ส่งตรวจ
ดูว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเราเป็นไหมรวมถึงตอนนี้

คือจดไทม์ไลน์ของตัวดิฉันเองเอาไว้ก่อนเลย
เพราะว่าเราไม่รู้ไม่ใช่เป็นการพูดและแช่งตัวเองนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อนจดเอาไว้ก่อนว่า
เกิดมันมีไทม์ไลน์คนอื่นออกมาเราจะได้เทียบกันไง
ส่วนผมนี่ก็นี่เจลแอลกอฮอล์นะล้างมือไว้ก่อนตลอดเวลา
ส่วนเราสองคนก็มีที่กั้นอยู่นะครับคุณผู้ชม